อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ชวนคุณผู้ชมและพูดคุยกับอาจารย์สมเกียจเช่นเคยเรื่องของราคายางพาราครับก่อนหน้านี้เป็นข่าวคราวคึกโครมนะครับคุณผู้ชมว่าราคายางพารานั้นไหลรูดลงมาแล้วก็ราคาเนี่ยแบบที่เห็นเนี่ยครับอาจารย์ครับดูสิครับถูกพอพอกับราคาข้าวราดแกงนี่คือเฉลี่ยต่อกิโลกรัมนะครับ
ให้มากขึ้นว่าสาเหตุเพราะอะไรแล้วจะแก้ไขยังไงบ้าง อยู่กับดรสมเกียรติและสบายใจได้ แต่ว่าเบื้องต้นครับคุณผู้ชม ผลผลิตยางพาราเฉลี่ยต่อปีนะครับมีมากถึง สิบเอ็ด ล้านตันนี่คือทั่วโลกนะครับ คำถามแรกครับอาจารย์สมเกียรติ ประเทศไทยเนี่ยเรายืนอยู่ตรงไหนถ้าเกิดเปรียบเทียบกันเกี่ยวกับปริมาณผลผลิตยางพารา ครับ

ครับอาจารย์หลายๆคนก็สงสัยว่าทำไมปริมาณผลผลิตถึงมากขนาดนี้แล้วราคายางพาราต่อกิโลกรัมเนี่ยเมื่อก่อนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทต่อกิโลกรัมเคยเห็นแต่หลังๆเนี่ยไหลรูดลงมาอย่างต่อเนื่องจนราคานั้นต่อกิโลกรัมเนี่ยถูกพอๆกับข้าวราดแกงมันเพราะอะไรครับอาจารย์ ครับ ครับเพราะมีการขยายการผลิตเยอะนะครับทั่วโลกนะครับแต่ที่สำคัญพี่ไทยครับเป็นผู้ที่ขยายกำลังการผลิตมากที่สุดนะครับโดยเราเพิ่มเนื้อที่กรีดยางนะครับขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อินโดนีเซียและมาเล ครับ

คอดคอไปด้วยกันนะครับเพราะว่าน้ำมันดิบนั้นสามารถไปทำยางสังเคราะห์ได้ถ้ายางพาราราคาสูงเกินไปเขาก็จะไปเอายางสังเคราะห์มาใช้แทนครับเพราะฉะนั้นราคายางพาราจึงผูกพันกับราคาน้ำมันดิบนะครับแก้ไขยังไงดีครับอาจารย์กับปัญหาที่เกิดขึ้นราคาตกต่ำเนี่ยอนาคตเราเดินต่อไปทางไหนดีครับครับใน
เสริมการปลูกพืชยืนต้นนะครับ และสิ่งที่ควรจะทำก็คือ การแปรรูปยางพาราให้เป็นผลิตภัณฑ์ยางครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงมือยางลูกวอลเล่นะครับที่นอนหมอนต่างๆครับ วิธีนี้จะช่วยลดความเดือดร้อน เพราะเอายางที่มีอยู่ในสต็อกของตลาดไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ครับ ครับ นี่คือคำแนะนำในเบื้องต้นนะครับ เราทุกคนต้องการเห็น
ชาวสวนยางกลับมายิ้มได้อีกครั้ง คุณผู้ชมครับ นี่คือทั้งหมดของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรในวันนี้ขอบคุณอาจารย์สมเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับอาจารย์ครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ